คุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิจิตรกันหน่อยนะคะ
ปัญหาเงินวัดคราวนี้ไม่ใช่เงินทอนวัดนะคะ
เป็นเงินที่มันหายไปจากวัด
แล้วหลังจากนั้นรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้

ท่านก็ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย

เจ้าพนักงานบังคับคดีก็เลยเอาหมายเนี่ยนะคะ

แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพนี้ค่ะ

บรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะ

เป็นเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างชาวบ้าน
กว่าร้อยชีวิตกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เขาเอาหมายบังคับคดีมาปิดบริเวณวัด

สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้นะคะ

วัดเนี่ยมันเป็นสถานที่สงบไม่ใช่เหรอ
คือเรื่องเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากตัวแทนพระ
สุทธิวรากรรักษาเจ้าอาวาสวัดท่านปัจจุบัน

ติดตามเอาทรัพย์หรือเงินที่ได้
จากการจำหน่ายวัตถุมงคล
ที่ยังไม่ได้มีการนำเอาเข้าบัญชี

คือเงินจำนวนนี้มันหายไป

ได้ดำเนินการบังคับคดีตามคำสั่งสาร

ก็เอาหมายมาปิดประกาศ

ประกาศเจ้าพนักงานบังคับคดี

และโจทย์ที่สองพระครูสุทธิวรากร

รัตนวราหะสวคนดัง
รวมกับพวกอีกสิบเอ็ดคน

ห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการ

ห้ามอาศัยหรือชุมนุมภายในวัด

แล้วก็ส่งมอบทรัพย์สินให้แก่พระครู

รักษาการเจ้าอาวาสวัดที่นี่เนี่ยนะคะ
แล้วก็ที่สุดแล้วก็เลยเป็นที่มาของเหตุการณ์